คุณผู้ชมครับพาไปที่หมู่บ้านช้างพเนียดหลวงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยครับ
พังการะเกดเขามีอาการปวดท้องจะตกลูกแต่ว่าดีใจกันได้เพียงหกชั่วโมงคุณผู้ชมนะฮะ

เป็นภาพที่หาดูยากมากๆเลยครับนะช้างตกลูกแบบนี้ทันทีที่ลูกช้างพ้นออกมาจากท้องของพังการะเกดนะ
เมื่อวานตอนเที่ยงครับนางเจ้าหน้าที่ก็รอลุ้นอยู่แล้วก็รีบเข้าไปเอาลูกช้างออกมาจากถุงที่เป็นเยื่อหุ้มตัวแล้วก็

กรเกดนั้นเหยียบลูกของตัวเองนะฮะท่ามกลางความดีใจของควานช้างแล้วก็ทีมสัตวแพทย์
พังกรเกตเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีแล้วครับนะฮะมีอาการจะตกลูกมาโอ้ตั้งแต่หกโมงเช้าของเมื่อวาน
เดินไปเดินมากระสับกระส่ายควานช้างก็จัดเตรียมสถานที่
มีฟางไปลองเอาไว้เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดจนใกล้เที่ยงก็ยังไม่ตกลูกสักทีนะฮะ
สัตวแพทย์ก็เลยเข้าไปตรวจพบว่าปากมดลูกเนี่ยน้ำมันเปิดน้อย
ต้องใช้เครื่องมือช่วยเปิดให้มันกว้างขึ้นก่อนที่พังกรเกตนั้นจะ ทำตัวเบียดกับต้นไม้
แล้วก็ถ่างขาเบ่งลูกออกมาได้ในที่สุดนะฮะปวดท้องกันอยู่หกชั่วโมง
พังกรเกตเคยตกลูกมาแล้วหกเชือกด้วยกันแต่ตายไปสองเชือก
ลูกช้างเชือกล่าสุดนั้นเป็นช้างพลายตัวใหญ่ผิวดำนะฮะ
ดำน้ำหนักสักแปดสิบถึงเก้าสิบกิโลไม่ยอมลุกขึ้นยืนเอง
สัตวแพทย์ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแต่สุดท้ายเป็นเรื่องน่าเศร้าดีใจกันได้ไม่กี่ชั่วโมงครับ
ลูกช้างได้ตายลงไปนับจากออกจากท้องแม่ได้เพียงสี่ชั่วโมงเท่านั้น
ลูกช้างเชือกนี้เป็นลูกช้างที่ผสมพันธุ์แล้วก็ตกลูกตามธรรมชาติ
เชือกที่เก้าสิบเอ็ดของหมู่บ้านช้างพเนียดหลวงตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ